เราเล่ามา สองสาม วันแล้วสาวอุดรช้ำรักให้คุณนะ
ก็รักกับชายคนหนึ่งแล้วก็มีการที่จะมาพูดคุยกัน

ตกลงค่าสินสอดทองมั่นไม่ได้ครับ ห้าหมื่น บาท
ฝ่ายสาวเรียกไปแต่ว่าพ่อฝ่ายชายให้ไว้ สองพัน บาท
บอกว่าก็เดี๋ยวอันนี้ก็จองกันอะไรทำอะไรกันไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อน
ค่าผูกมือกันไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวที่เหลือว่ากัน
แต่ปรากฏว่าเมื่อทั้งสองครอบครัวมาเจอกันอีกครั้ง
พ่อฝ่ายชายด่ากราดเลย
บอกว่าผู้หญิงมาอ้อยลูกชายของผม

เดี๋ยวให้ฟังพ่อเขาว่าเองนะฮะ
แล้วมาหลอกให้ลูกชายรับผิดชอบแล้วยังมาเรียกค่าสินสอด
แบบนี้ใช้ไม่ได้คุณผู้ชมทุบโต๊ะด่าเลยนะฮะ
ห้าหมื่น กูสิไหมมันขึ้นนี่นะ
มึงเข้ามาในเฮียนกูเนี่ยมึงได้รับอนุญาตบ่
มึงอะช่างบ่นำลูกกูก็จะหนีไปไสมึงมาเปิดแอร์นอนในเฮี้ยนกูนี่เหรอมึงผิดบ่

ค่าเสียหายของน้อง
เอาลูกชายพ่อ ฆ่าหยัง ฆ่ามึงบอกมึง

โอ้โหเป็นไง

แล้วถึงขั้นพ่อไม่ใช่ทุบโต๊ะนะเมื่อกี้ไม่แน่ใจ

ถึงขั้นเปิดกงเปิดก้นเหมือนเหมือนทำแบบล้อเลียนกันน่ะ
สิฮะเพราะว่าตัวฝ่ายหญิงก็คือน้องนิ้ง
พูดถึงเรื่องของค่าเสียหายที่ลูกชายพ่อมาทำกับหนู
โอ้โหพ่อของฝ่ายชายขึ้นและค่าเสียหายอะไร
แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นคุณป้าท่านหนึ่งโอ้โห
เปิดเสื้อข้างหลังโชว์ก้นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์เดือดลั่นบ้านเลยครับ
คนที่โวยวายคือพ่อฝ่ายชายก็คือนายสุธิน
ฝ่ายอินอายุห้าสิบเจ็ดปีพ่อของนายโหน่งนะครับ
เลือดขึ้นหน้าฮะทุบโต๊ะชี้หน้าด่านางสาวนิ้ง
นามสมมุติว่าที่ลูกสะพ้ายหลังจากมาเจรจาตกลงค่าเสียหายกัน
และตกลงกันไม่ได้ก่อนจะเปิดฉากด่ากันอย่างดุเดือดนะครับ
เรื่องนี้ย้อนกันสักนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ติดตามซีรีส์หนึ่ง
ค่ะ เออนะฮะก็ต้องติดตามกันก่อน
ถ้าจำกันได้เราเล่าไปเมื่อวานต้นเรื่องมาจากที่นางสาวนิ้ง
ร้องเรียนกับนักข่าวบอกว่าเธอถูกเทงานมั่น
ทั้งที่ตกลงกับครอบครัวของฝ่ายชายดิบดี
ว่าจะมีค่าสินสอด ห้าหมื่น บาท ทองคำหนัก หนึ่งหมื่น บาท

โดยจะแต่งกันเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกนี่คือสัญญาคุณ
บันทึกสัญญาระหว่างจุดกับจุดนะฮะ
แล้วก็บอกค่าสินสอดเท่านี้เท่านี้นะฮะ

แล้วก็แต่งกันเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกมีพยานพร้อมเลยนะครับ
ทีนี้ฮะพอคุยเจรจากันปรากฏว่าพ่อของฝ่ายชายเนี่ย

แต่พ่อฝ่ายชายบอกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นการ
ผูกไม้ผูกมือกันไว้ก่อนนะ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่า
ทีมข่าวของเรานอกจากคุยกับฝ่ายหญิงก็คือนิ้งแล้ว
ก็ต้องคุยกับฝ่ายชายบ้างโน่งเกิดอะไรขึ้น
คุณหนีสินสอดคุณหนีการไปมั่นหมายหรือเปล่า

ทีนี้ครับฝ่ายชายขอเปิดหน้าสู้
แต่ก็ต้องเซ็นเซอร์หน้านะเพื่อทั้งสองฝ่ายเราก็เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายชายคือนายโหน่งเปิดเผยกับไทยรัฐของเรา
บอกว่าผมเองกับนิ้งคบกันได้ห้าวันเองพี่

แต่คือตอนนั้นมันใจตรงกันตอนวันเจอกันมันก็ใจตรงกัน
เขาก็ไม่มีสามีแล้วเลิกกันไปแล้วเขาก็ถือว่าโสด
ผมก็ไม่มีเมียแล้วผมก็เลิกกันแล้วผมก็ถือว่าโสดนะฮะ
แต่ทีนี้พออยู่ด้วยกันสักสองสามวันเพราะฝ่ายหญิงมาอยู่ที่บ้าน
ฝ่ายหญิงตอนนั้นก็ดูแลที่บ้านเป็นอย่างดีเหมือนกันนะ
ล้างจงล้างจานทำกับข้าวเลยก็ช่วยกันทำในครอบครัวนี่แหละ

แต่ทีนี้ฝ่ายหญิงขยันขยอให้ไปพูดคุยกับพ่อแม่ของเธอหน่อย
โดยอ้างว่าที่ฝ่ายหญิงมาค้างบ้านโหน่งเนี่ยกลัว
กลัวแม่จะฆ่ากลัวพ่อจะด่าหนีมาอยู่บ้านผู้ชาย
อยากให้พ่อแม่ของโหน่งไปคุยกับพ่อแม่ของเธอหน่อย

กลายเป็นบังคับให้ผมแต่งงานด้วย
มีบันทึกสัญญาสินสอดทองมั่นอะไรต่างนานา

หลังจากพูดจากับผู้ใหญ่แล้วนะฮะนิ้งก็มาอยู่ที่บ้าน
โดยผมเองนะก็ตะขิดตะขวงใจแล้วผมก็กระอักกระอ่วนเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วจะถามว่าผมรับผิดชอบไหม
ก็มันยังไม่ถึงขั้นแต่งงานกันมันเพิ่งเจอกันเพิ่งคบกันเอง
แต่ทีนี้พอฝ่ายสาวมาอยู่ที่บ้านผมก็ทำงานฮะ
รับจ้างไถนาหาเงินให้เธอใช้วันละ หนึ่งพัน บาท
ครั้งสุดท้ายที่เป็นจุดแตกหักที่ทำให้ผมต้องหนีไปเลย
ก็คือตอนนิ้งบังคับให้ผมเอาที่นาสิบไร่ไปจำนอง
ตอนนั้นผมก็ทำให้แล้วนะแต่มันขาดเรื่องเอกสารไปนิดนึง
และทีนี้พอจำนองไม่ได้ฝ่ายหญิงด่าผมฮะ

ผมก็เลยโกรธมากผมก็ทนไม่ได้เลยหนีไปนอนตามทุ่งนาซะนะครับ
ว่าเขาเสียวน้องน้องเขานี่สิมาฆ่ามานั่นนี่ผมเพราะว่าผมก็บ่อยากมีเรื่องมีเล่าครับไม่อยากให้ฆ่าให้แกล้งกัน ผมก็เลยตัดสินใจหนีไปแบบ แบบที่พ่อกับแม่ก็บ่รู้
ทีนี้พอเป็นข่าวออกไปก็ต้องเคลียร์กันหน่อยซิ
ตกลงว่าจะมั่นหมายกันไหมจะแต่งกันไหม
และพ่อแม่ของฝ่ายชายก็เลยไปคุยกัน
ไปทุบโต๊ะคุยกันทะเลาะกับฝ่ายหญิงเหมือนกันนะครับ
ทีนี้พ่อแม่ฝ่ายชายบอกแบบนี้
บอกว่าจะเรียกค่าเสียหายจากฝ่ายหญิงด้วยนะ

ทั้งที่ลูกทั้งที่ฝ่ายนู้นก็มีลูกมาแล้วสามคน
แล้วก็ยังแผนสูงหลอกให้ลูกชายเอาโฉนดที่ดินไปจำนองอีก
พ่อบอกว่าลูกสะพ้ายแบบนี้พ่อรับไม่ได้
ถึงกับทุบโต๊ะต้องชี้หน้าด่านะครับ
ก่อนเกิดการปะทะคารมขึ้น
สุดท้ายคุยกันไม่ได้แล้วฮะต้องแยกย้ายกันไป
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่างั้นค่อยไปเจอกันที่โรงพักละกัน
เพราะว่าฝ่ายหญิงก็บอกว่าฝ่ายหญิงเสียหายเหมือนกันนะครับ

ทั้งสองฝ่ายจะไปออกรายการร่วมกันที่กรุงเทพมหานคร

ครั้งนี้รู้สึกภูมิใจในลูกชายที่ตั้งสติได้
ไม่เหมือนครั้งก่อนๆและก็จะไม่เอาลูกสะพ้ายคนนี้
อาจจะสินสอดเท่าไหร่จะอะไรยังไงเนี่ย
ถามเรื่องของใจกันก่อนดีกว่า

คือเรื่องระยะเวลาเราอย่าไปตัดสินเขาเลยว่าเขา เจอกันกี่วัน ครับ
แต่คนเขาอาจจะรักกันจริงแต่ประเด็นคือ
เขารักกันแล้วพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า